ไปติดตามกันที่สตูดิโอแจกโชค
ถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโช
คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาลแดง
ทำรายการด้วยกันมาก็นาน

คุณชิสานี่โอ้โหไม่ธรรมดา

แต่คุณยังดูสวยสะพรั่ง

โอ้โหน้องใบตองจมูกลูกสันเป็นคม

กระเป๋ากระเซอะกระเซิง กางเกงแล้วก็ดูเถอะเทิง

เดี๋ยวก่อน จริงนะก็จริงอยากจะเถียงแต่ว่าหลักฐานมันฟ้อง
เห็นไหมเคลิ้มแล้ว อันนี้เคลิ้มแล้ว
ก็สวยของเขาแต่งงมากคืออยู่ดีคุณชนะเนี่ย

อะเออกินถูกไหมเพี้ยนป่ะเราอะ ยา มีไหมล่ะ
มีให้ยืมสักสองร้อยไหมเอาจริงๆตอนนี้มันมันไม่ไม่ไหวแล้วอะ
กำลังจะบอกว่า มีไหมเหมือนกันมีไหมเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนจะมาขออะไรช่วงนี้ดูด้วย
ที่ชมกันจริงจังนี่คือจะขอตังค์ว่างั้นเถอะ

แหม มาขออะไรกันแบบนี้จะขอเหมือนกันมีมีแลกแลกกัน

แต่อย่างนี้เปิดไปก็เท่านั้นแหละ
มาดูเรื่องราวสนุกสนานและที่สำคัญวันนี้เราจะได้ลุ้นกันด้วย
นี่โอ้โหคุณผู้ชมส่งฝามากันเยอะแยะมากมาย
เพื่อเตรียมที่จะลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แล้วที่สำคัญเขายังแจกรางวัลใหญ่กับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อยากรู้แล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็นผู้โชคดี
งั้นก็ไปติดตามกติกากับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที กติกาไม่ยากไม่เย็นอะไรเลย

เชื่อแน่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นผู้โชคดี
แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่เขาก็ดูอยู่

มอไซค์ตั้งร้อยกว่าคันเพิ่มเติม
ร้อยสิบสาม คันแล้วนะคะ

ว่าผู้โชคดีนี่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคเลย

เผื่อว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่ใจดี
ที่เขากำลังเปิดดูเราทำงานอยู่
เขาจะได้เห็นความตั้งใจของเราสามคน
และอาจจะจ้างเราให้ทำงานอะไรเพิ่มเติม
ที่จะทำให้เราไม่ได้ฝืดเคืองกันอีกต่อไป

อันนี้พูดจากใจไม่มีสคริปต์เลยค่ะ

แล้วก็ลุ้นว่าอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาด้วย
ที่ว่าพิเศษก็คือเรื่องของการที่จะจับแจกรางวัลนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผู้โชคดีรออยู่แล้วจะเป็นใครไปติดตามกันเลย

ก็โกยเลย โอ้ ฝาคาราบาวแดงเยอะมากค่ะ โกยไปโกยไปโกยอีกโกยอีกโกยอีก ได้หรือยังได้หรือยัง ได้หรือยังผู้โชคดี

นิดเดียว เฉียดไปเฉียด ได้แล้ว

ได้แล้ว
คุณอเนกพงศ์เหมาสีหมึก

ยินดีด้วยกับผู้โชคดี

จะบอกเลยว่าผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ก็ได้

ในช่วงต่อไปนี้คุณชนะจะสร้างรายได้ให้กับพวกเรา
คือผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกมาว่าคุณเนี่ยทำได้ดีมาก
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดให้เข้าถึงจิตใจของคุณผู้ชม
ก็คือมาร่วมสนุกกับเราด้วยการทำให้ถูกกติกา
และที่สำคัญการแจกของเราของเราเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่จริงเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะให้ติดตามรายการตลอดข่าวทุกวันนะ
เราจะมีกิจกรรมดีๆมีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้นั่นเอง อะพร้อมยัง
ไปติดตามรายการดีมีสาระและความสนุกกับ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยจริง
ว่าจะเกาะนายกินทำไม ไม่ใช่
ว่าจะมอบความสนุกให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ต่อไปเรื่อยครับ

ถูกต้องแล้วก็ตั้งใจมอบโชคให้กับคุณผู้ชม
คนที่ส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองก็ลุ้นกันได้ตลอดทั้งปี